เอ๊ะทำไมตกลงต่อไปนี้เราไม่ต้องใช้สายชาร์จแบตแล้วเหรอ?
เราเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไมโครเวฟเหรอเนาะ

เขาบอกว่ามาจากเว็บไซต์ต่างประเทศก่อน
แล้วก็เนี่ยสมมติแบตกันใกล้หมดใช่ไหม

มีสาวไทยทำตามคลิปที่เป็นไวรัลอยู่ในต่างประเทศนะคะ

มีแบตเพิ่มเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คนในโซเชียลเขาก็แบบเฮ้ยจริงหรือเปล่า
หนึ่งวิเหรอ หนึ่งวิ ใช่ไหมคะ หนึ่ง วิเท่านั้นเองนะคะ

นี่แบตขึ้นมาเลย มันเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเลยเหรอ?
ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเจ็ด อันนี้เป็นคลิปไวรัล
แล้วทีนี้ปรากฏว่า มีคนเข้าไปกดดูคลิปนี้นะคะ
ฮือฮามากๆ สิบหก ล้านครั้ง

เพราะว่าที่ผ่านมาก็มันอันตรายนี่นะ
สำหรับการเอาโทรศัพท์มือถือมาอยู่ใกล้ๆ
อะไรอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรแบบ นี้นะคะนั่นน่ะสิ

สาวไทยรายหนึ่งเนี่ยทดลองทำคลิปตามคลิปนี้
เอามือถือไปใส่ตู้ไมโครเวฟจ้า

ตึงก่อนจะเปิดติดอีกครั้งหลังจากนำไปชาร์จนะคะ
แต่ปรากฏว่าโทรศัพท์ของเธอทำได้เพียงรับสายเท่านั้น
ฟังฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเสียไปเลย

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย

บอกว่าคนเราเนี่ยย่อมมีความผิดพลาด
ดังสำนวนผิดเป็นครู
แต่ว่าหลายคนก็อดขำในความใส่ซื่อของเธอคนนี้ไม่ได้
คำที่ทำตามเพราะมันไม่น่าทำตาม

ข่าวลือเรื่องการเอาโทรศัพท์มือถือไปใส่ไมโครเวฟ

เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้า

คือเขาก็จะมาบอกแถลงข่าวตั้งแต่ช่วงต้นต้น ปี อืม
แต่ว่ากัญญาก็จะปล่อยให้อัปเดตแพชนะคะ

ซึ่งก็คาดว่าน่าจะถูกคนตัดต่อนี่แหละค่ะ

ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหสื่อต่างๆในสหรัฐอเมริกา

เป็นภาพที่มีผู้ไม่ประสงค์ดีตัดต่อออกมา
หลังผู้ใช้งานบางรายก็หลงเชื่อไปแล้วเหมือนกัน

ในต่างประเทศเนี่ยโชคร้ายกว่าสาวคนนี้อีกนะ
โทรศัพท์มือถือระเบิดเลย ใช่ เป็นผุยผงเจือ จุนเจือหายไปเลย นี่ใช่ไหม โอ้โห
ดีนะไม่ไฟไหม้บ้านเอาจริง จริงนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอ๋อแน่นอนหลังจากเป็นประเด็นร้อน
บนเว็บไซต์พันทิปก็มีนักวิชาการหลาย ๆ ท่านออกมาพูดถึงนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
ท่านก็เป็นนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ

บอกว่าปกติแล้วเนี่ยคลื่นไมโครเวฟ
จะทำให้โมเลกุลของสารเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดความร้อนค่ะ
ไม่สามารถใช้งานชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือได้
ซึ่งแบตเตอรี่ของโทรศัพท์เนี่ยจะต้องได้รับพลังงานประจุไฟฟ้าอิเล็กตรอน
อีกทั้งในตัวโทรศัพท์มือถือเองก็ยังมีสารประกอบอื่นนะคะ
อย่างเช่นโลหะแล้วก็พลาสติกแน่นอน
สิ่งแบบนี้เรารู้อยู่แล้วเอาเข้าไมโครเวฟไม่ได้นะคะ
ถ้าเลวร้ายถึงขั้นระเบิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
โชคดีที่สาวคนนี้แค่สามวิเราเปิดไม่ติดแค่นั้นเอง
อย่าหลงเชื่อทดลองทำตามคลิปวิดีโอดังกล่าวเด็ดขาด
คือเห็นแล้วแหละว่าคลิปเดี๋ยวนี้มันตัดต่อแล้วมันตัดเนียนมาก มันเนียนมาก

คือฝรั่งเป็นชาติที่มีอารมณ์ขันเป็นพิเศษ
เขาก็ชอบเอามาเล่นเอามา เขาชอบ แกล้ง กัน Conclusion that it really does

ก่อนทำตามก่อนทำอะไรเราก็ต้องเช็คจริง
เพราะว่าเรื่องนี้มันแหม่เสียหายหลายบาทนะ
คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่หมูเนื้อไก่ไส้กรอก

คือถ้ายังจำกันได้เคยมีคนเอาเสื้อใน
อยากให้แห้งเร็วมันตากแล้วไม่แห้ง
ข่าวมั่วเช็คก่อนแชร์นะคะคุณผู้ชม

แล้วก็อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
เพราะฉะนั้นอย่าทำตามนะคะ